ไปต่อกันที่จังหวัดชนบุรีนะคะคุณว่าคำว่าขอโทษเนี่ยมันมีคุณค่าไหม?

ใช่ไหมคือมีคนขี่รถซาเล้งคนหนึ่งไปขี่ชนกับมอเตอร์ไซค์ค่ะ
คนขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่พอใจเพราะว่าคนขับซาเล้งเขาขี่สวนทางมาใช่ไหม
อันนี้ก็คือเขาผิดนะซาเล้งผิดย้อนสอนมา
ก็มีจังหวะว่าเออก้มกราบขอโทษ

ภาพที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้ค่ะ
ซาเล้งขี่ย้อนสอนมาก็เลยเฉียวชนเข้ากับคนขี่มอเตอร์ไซค
แต่เขาเดินไหว้ตั้งแต่หลังรถไหว้ค้อมหลังอย่างสวยจนถึงขั้นคุกเข่าลงไปไหว้
นายสมชายก็ตอบแทนด้วยลำแข้ง
นี่ค่ะ คนที่เป็นคนขี่ซาเล้งเนี่ย หงายท้องลงไปเลยนะคะ ครับ
คือจริงต้องบอกว่าในคลิปนี้คือทะเลาะกันนานก่อน
คือผู้ชายเสื้อสีเทาโอ้โหนี่เขาทำท่าเหมือนจะแบบคือโกรธอะโกรธมากอะ
ผู้ชายเสื้อน้ำเงินน่าจะเป็นแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
แต่คนเสื้อเทาเนี่ยก็คือคนไทยนั่นแหละ
คือเขาก็ขอโทษขอโทษนี่ก็ไล่ตีไล่เตะไล่ด่าเขาอะ
คือเหมือนแบบขี่ย้อนสอนมาตัวเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาดีมาย้อนสอนแบบนี้ได้ไง
มาชนรถเขาเนี่ยโมโหแล้วโมโหอีก
แต่ว่าคนที่คุณสมชายเนี่ยเขาบอกว่า
เล้งพูดเหมือนว่าจะให้เขาเป็นคนผิด
ของก็เลยยิ่งขึ้นอันนี้จากคำกล่าวอ้างของเขานะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มห้าสิบแปดนาทีเมื่อวานนี้นะคะ
ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุหน่อยมันอยู่ปากซอยห้าทับ๑

มันก็ยังมีร่องรอยการเฉียวชนแล้วก็มีเศษชิ้นส่วนรถมอเตอร์ไซค์ตกอยู่กลางถนนค่ะ
ถามคนเห็นเหตุการณ์นะคะคุณพนมพรเธอเล่าบอกว่า
ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ชนกันลั่นเลย
พอวิ่งออกไปดูเนี่ยก็เห็นผู้ชายไทยกำลังโวยวายอารวาสชาวเมียนมา
เท่าที่สังเกตดูคิดว่าเมาทั้งคู่
ดูทรงแล้วเหมือนจะเมาทั้งคู่แล้วก็อย่างที่เห็นในคลิปเลย
แต่พอเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงคุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น

สมชายอะ สมชายที่ฟาดแข้งเข้าไปใส่เสื้อน้ำเงินอะ
เขาลงไปนอนดิ้นกับพื้น แล้วบอกว่าเจ็บหน้าอกจังเลย
ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งนอนปั๊มหัวใจกันตรงนั้นก็ไม่แน่ใจว่า เขาเป็นอะไรต่อ
ตอนแรกเรายืนดูห่างเห็นเขาอยู่ตรงนู้น
ตอนแรกเขาก็เดินไปทะเลาะกันดี

เราก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น

เขาบอกเอ้าต้องปั๊มหัวใจนะ
ต้องซิบอะไรสักอย่างเขาอะ

คนขี่รถซาเล้งคือในซอยนะคะเป็นชาวเมียนมาร์
คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็คือนายสมชาย
ซาเล้งขี่สวนเลนชนกับมอเตอร์ไซค์
เตอร์ไซค์ก็เลยไม่พอใจพยายามจะทำร้ายชาวเมียนมาร์
เบื้องต้นตำรวจก็ยึดรถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคัน
แล้วก็จะเรียกทั้งสองฝ่ายมาทำการสอบสวน

ก็เลยไม่แน่ใจว่า คงปลอดภัยแล้วล่ะมั้ง

เพราะว่าก็ดูแข็งแรงหรือถ้าจะต้องเป็นลมล้มปั๊มลงไปจริง
อาจจะเป็นเพราะว่า ยังไงฮะ ใช้เสียงเยอะไปหรือเปล่าหรือยังไงออกแรงเยอะ
กลายเป็นว่าตอนนี้ก็เลยต้องแยกมาเป็นสองเรื่องเลยนะ

แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายอีกเรื่องหนึ่งเลยดูสิฮะ